ทีนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วโคนต้นค่อนข้างจะผูก
ลมพัดแรงแล้วก็ล้มลงไปแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีประหลัดอำเภอเสียชีวิต

นั่งได้ศีรษะไปฟาดเสียชีวิต
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บาดเจ็บสาหัสไปนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายธนพัฒน์ใจตรงอายุสามสิบสี่ปี
เป็นประหลัดอำเภอมหาชัยชนะชนะมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธร
ส่วนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บสาหัสนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานประเพณีแห่มาลัยเข้าตอก
ต้นมะขามนี้ใหญ่นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเมตรครึ่งอะอายุสามร้อยปีละ
นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุอยู่หน้าบ้านพักในอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธร
ตรงนั้นจริงแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่อีกหลายต้นนะ สามสี่ต้นนะคะอยู่ริมถนนแล้วก็แต่ละต้นก็จะเหมือนกัน
เหมือนต้นที่โค้นจะมีขอบปูนแบบนี้เอาปูนซีเมนมาโบกโอบรอบต้นไม้เอาไว้
คนต้นมะขามขนาดใหญ่ก็ล้มอยู่นะคะถูกตัดแล้วลำต้นกลวงเป็นโพรงเลยอะค่ะ
รากมะขามก็ผุเป็นสีดำเหมือนตายแล้วอะนะคะส่วนโดยรอบทั้งกำแพงขอบปูนริมทาง
ก็มีร่องรอยความเสียหายต้นมะขามก็ล้มเสาไฟฟ้าก็ล้มอย่างเงี้ยนะคะ
มีการเอาเครื่องเส้นไหว้ของครอบครัวผู้เสียชีวิตมาเชิญดวงวิญญาณด้วย
ทีนี้ก็ต้องจำลองเหตุการณ์เป็นกราฟิกหน่อยจะได้เห็นภาพชัดเจนว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงอะนะคะ ก็คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะฮะก็ไปถามจากทางนายติวานนท์นิยม
กำนันตะบนสงยางซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์ จากคำบอกเล่าเนี่ยเราทำเป็นกราฟิก
จำลองเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
กำลังมีงานประเพณีแห่เข้าตอกอยู่ในพื้นที่พอดีเลย
ทางนายติวานนท์กับประหลัดธนพัฒน์เนี่ยอยู่ประจำที่จุดจับฉลาก
มัชชากิ่งกาชาติมหาชนะชัยซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านพักของนายอำเภอ
จากนั้นก็พากันไปเดินตักอาหารนะครับแล้วนำมากินที่บริเวณที่เกิดเหตุ
ซึ่งประหลัดธนพัฒน์ยืนกินข้าวอยู่ห่างจากโคนต้นมะขามประมาณแปดเมตร
ส่วนกำนันติวานนท์เข้ามานั่งกินที่ฐานปูนรอบต้นไม้ซึ่งอยู่ห่างจากต้นมะขามแค่ประมาณสองเมตรอยู่ใกล้กว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนั่งกินข้าวห่างจากประหลัดสี่เมตร
ก่อนจะเกิดลมพายุแรงอยู่ประมาณห้านาที ต่อมาก็ได้ยินเสียงดังลั่นของต้นไม้
กำนันติวานนท์ก็เลยตะโกนบอกคนที่อยู่แถวนี้แถวจุดเกิดเหตุว่าต้นไม้จะล้ม
ขณะนั้นกำนันก็วิ่งหนีเพื่อจะไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็มองเห็นประหลัดธนพัฒน์
กำลังยืนเงยหน้ามองด้านบนอยู่ แล้วกิ่งต้นมะขามก็ฟาดลงมาที่ตัวประหลัดธนพัฒน์
จนล้มทั้งยืนเลยฮะ แล้วทีนี้มันโชคร้ายตรงที่ศีรษะของประหลัดธนพัฒน์เนี่ย
ฟาดกับเหลี่ยมปูนที่เขาเอาไว้ล้อมต้นไม้เอาไว้นั่งแล้วก็เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่ถูกกิ่งต้นมะขามทับบริเวณข้างหลังนะฮะ
อยู่ที่ด้านหลังพอดีเลยนะฮะที่ทับลงไปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
นี่ค่ะทางกำนันตำบลสงยางที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็บอกอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด
สาเหตุก็เพราะลมแรงบวกกับรากแก้วของต้นมะขามเน่าแล้วด้วย
แล้วก็โคนต้นก็ผูด้วยคือน้ำมันไม่สามารถซึมไปถึงโคนต้นได้
เพราะเทปูนล้อมเอาไว้ไง ต้นไม้ก็เลยตาย
ทีนี้ก็ยังถือว่าโชคดีมากนะคะที่อีกคนนึงเขาไม่ได้เป็นอะไรหนักมาก
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็โชคดีที่เขาได้ยินเสียง
คือตัวกำนันเองเขาบอกเขาก็เกือบเหมือนกันนะ
แต่เขาได้ยินเสียงไม้แตกเขาบอกว่าอันนี้โอ้โหเป็นเสียงสัญญาณว่าต้นมะขามกำลังจะล้ม
ตัวเขาเองรีบวิ่งออกมาแล้วตะโกนบอกคนอื่น
แต่อีกสองคนเนี่ยวิ่งไม่ทันไงประหลัดเลยเสียชีวิตไป
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่เขาก็บาดเจ็บเนี่ยนะคะ

เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานแล้วยังอายุน้อยอยู่เลยนะคะ
ดูข้างในเนี่ยมันกลวงหมดแล้ว มันกลวงหมดแล้วใช่
คือต้นไม้ใหญ่เนี่ยต้องตรวจสอบนะฮะว่าข้างในกลวงหรือเปล่า
บางทีเราเห็นใหญ่ยืนต้นอยู่เนี่ยแต่กลวง
แล้วเรื่องนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกที่เลยนะต้องไปเอาให้เอากันให้ดีเลยนะ
เห็นบ่อยมากทำปูนมาล้อมอย่างนี้ค่ะ
คือแล้วน้ำมันลงไม่ถึงเออนั่นน่ะสิมันก็ยืนต้นตายเลยอย่างเงี้ย
ใช่ นายอำเภอมหาชนะชัยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดูนะ
แถวตรงนั้นที่ยังมีต้นไม้ใหญ่อยู่สามสี่ต้นนะคะ
เดี๋ยวเขาจะดูว่าจะทำยังไงดีมันผูแล้วหรือยังมันตายแล้วหรือยัง
ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนกับรากมันเน่าแล้วมันผูใช่ไหม
อาจจะต้องตัดนะแถวตรงนั้นอีกสามสี่ต้นจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ส่วนครอบครัวของประหลัดธนพัฒน์ก็นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหอกองอำเภอมหาชนะชัย
ส่วนแม่ของประหลัดก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะว่ายังเสียใจมากอยู่นะคะ
ลูกชายคนเดียวอะค่ะนะคะก็จะประกอบพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ผมเห็นตามวัดหลายแห่งนะ ต้นไม้ ใหญ่ๆแล้วก็ทำปูนอะเพื่อจะเป็นที่ นั่งในตัว ใช่เป็นอย่างนี้หมดเลย ใช่
แต่มันทำให้น้ำเนี่ยไม่ถึงต้นไม้หมดเลยใช่ไหม พัก นะคะ